ภัยกันหน่อยคุณผู้ชมบ้านไหนที่มีประตูรั้วบ้านแบบลากที่เป็นราง
เลื่อนเอาเลื่อนเอาประตูเลื่อนคุณเช็คสภาพมันหน่อยสนิมหรือเปล่านะหรือว่ามันชำรุดซุดสมอะไรยังไง
รวมไปถึงเวลาที่เราจะลากมันออกมาเนี่ยนะคะมันสุดรางหรือยัง
ถ้ามันสุดแต่มันไม่หยุดมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
ไม่ได้ลากมามาทิ้งกระทุ่มนะคือปกติแล้วอะประตูเลื่อนแบบนี้มันจะต้องมีตัวล็อกถูกไหมคะ
ใช่ ต่อให้คุณลากมายังไงก็แต่มันต้องมีตัวล็อกไว้ก่อนเนี่ย ซึ่งมันมันต้องมีตัวล็อกทั้งทั้งด้านหลังและด้านล้อด้วยอะ นี่มัน หลุดดิ มันหลุดจากรางนี่
ใช่ล้อมันต้องแบบจุดหมดแค่เนี้ยเราจะดึงต่อจากนี้ไม่ได้แต่นี่ก็คือเหมือนมันล้อฟรีนะ
ไม่มีตัวล็อกตัวกั้นตัวเบรกมันเลยอะ ถ้าให้ผมเดานะประตูเนี่ย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาทำลางมาแค่นี้เพราะว่าต้องการให้เปิดแค่ตรงครบประตูนี้นี่เห็นไหม ให้จบแค่
เออเพราะประตูมันไม่ได้กว้างหมดแล้วมันเหลือประตูอีกฝั่งที่พับเอาไว้ล่ะ
อีกฝั่งเป็นแบบพับอีกฝั่งเป็นแบบเลื่อน จะเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ หลุดลางออกมาแบบนี้นะคะมันเลยหลุดลางออกมา
แล้วลูกชายน่าจะเป็นลูกชายแหละที่ขับรถออกไปก็มาช่วย
แล้วก็ยังโชคดีที่ประตูมันล้มไปอีกด้านไม่ล้มทับเจ้าของอะนะอันนี้เราเตือนกันแล้วกันคุณผู้ชม
เพราะว่าก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะหลายบ้านต้องใช้ประตูรั้วแบบนี้